ชี้ลิดลอนสิทธิ์ขวางไปราชพักษ์

วันนี้ในเรื่องของการตรวจสอบอุทยานราชพักษ์
แก่นำนักศึกษาบุกร้องกสม.
เตรียมแจ้งมาตรา๑๕๗ด้วย
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ฟ้องกลับไงฟ้องกับตำรวจและคนที่ร่วมแจ้งความจับ
นักศึกษาที่เดินทางไปอุทยานราชพักษ์

ในเรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

กรณีที่กลุ่ม สิบเอ็ด นักศึกษาจะไปร้องต่อ
กรณีถูกปิดกั้นนั่งรถไฟเดินทางไปตรวจสอบ
ข้อที่จริงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์
โดยพลเอกประวิทย์บอกว่าอะไรรู้ไหมครับ
บอกว่าจะปิดกั้นอะไรเรา
รู้อยู่ว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ
ถ้าอย่างนั้นเอาไฟฉายไปคนละกระบอก

ถ้าเอาไปแค่ไฟฉาย
แล้วจะเรียกว่าเป็นการตรวจสอบได้อย่างไร
ขณะที่นายจตุพรพรมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย

เปิดเผยทางรายการมองไกลผ่านยูทูป
เสนอให้นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว
นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แก่นนำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษากับพวกรวม สิบเอ็ด คนเนี่ย

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๕

เพราะการชุมนุมของพระพุทธอิสระในสถานที่ต่าง
ตำรวจไม่เห็นจะดำเนินคดีใดเลย
ส่วนจานิวพูดออกมาแบบนี้บอกว่าหลังปีใหม่
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้
ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ

ก็ฟ้องประกอบด้วยพลตรีธรรมนูลวิถีพบพลรเก้า
เจ้าของพื้นที่ในเขตที่โดนจับกลุ่มที่ราชบุรี
สอง พันตำรวจเอกภัยโรธคุ้มภัย
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เป็นผู้นำในการจับกลุ่มกลุ่มนักศึกษา
สาม นายพินิษฐ์เทียนธวัฒน์นะฮะนายอำเภอบ้านโป่งราชบุรี
สี่นายวุฒิชาติกรยานมิตรโดนไปด้วย
ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
แล้วก็พันเอกบูรินทองประภัยในทหารพระธรรมนูล
ที่ร่วมไปแจ้งความจับพวกผมด้วยนายศิรวิทย์บอกแบบนี้
แล้วก็ก็ยังขัดแย้งยังคัดค้านอยู่ในเรื่องของการที่จะไป
ขอความชัดเจนว่าหมายเรียกรอบสองนั้นมีจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงการขู่
ทั้งหมดเตรียมไว้แล้วนะฮะหากจะต้องถูกออกหมายจับเตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ